พาคุณทั้งสองคนเลยแล้วก็คุณผู้ชมไปที่สระบุรี
ไปดูสิว่านุ่มคนนี้เขากำลังจะเข้าห้องน้ำ
แล้วเขาไปเจอกับเงาเงาเงาหูงูเห่า

อะไปบ้านเลขที่ บ้านเลขที่
แปดสิบเอ็ดทับสองหมู่เก้าตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี

เพราะเจ้าหน้าที่เขาต้องถามว่าอยู่บ้านเลขที่เท่าไร

งูเห่าแอบซ่อนอยู่หลังแท้งน้ำ

เห็นเงาเห็นเงาเออเห็นเงาในน้ำมันไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ใช่เงาอย่างนั้นสิมันเงางูเงาหูงูเห่า

เจ้าของบ้านเนี่ยคุณสุรพลพงภา
เขาพาเจ้าของบ้านเออพาเจ้าหน้าที่สิเดินไปไปดูงู
แล้วก็เห็นงูกำลังนอนขดอยู่อย่างนี้คุณ
คุณดูดิโอ๊ยน่ากลัวมาก

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้ไม้ตะขอเกี่ยวงู

มันแผ่แม่เบี้ยแล้วก็มันพ่นพิษใส่เจ้าหน้าที่อะคุณ
แล้วก็เนี่ยค่ะเลื้อยหนีเลื้อยไปเลื้อยมา

เจ้าหน้าที่เขาใช้ไม้ตะขอกดลงไปที่ลำตัวงู
แต่มันคุณดูดิคุณดูท่านี้ดิ
กดไปแล้วแผ่แม่เบี้ยได้อะ

ไอ้ช็อตเมื่อกี้นี่แหละมันมันมันพ่นพิษใส่แล้ว

คือเจ้าหน้าที่เขาค่อยนี่เห็นไหม

ลากงูออกมานะคะคล้องลำตัวงูไว้
แล้วใช้มือจับหางนะคะ
หางงูต้องจับไว้ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาที

แล้วก็พบว่าเป็นงูเห่าจริง
ความยาว๑เมตร๒๐เซนติเมตร

แล้วเขาก็จะเอามันใส่ถุงปุ๋ยนะคะ

แล้วก็คุณสุรพลพงภาเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเขาเนี่ยเดินออกมารับสมเด็จเอ่อ
พระสมเด็จวัดระคังที่เช่ามาจากเขต

คือเขาเนี่ยออกมารับของนี่โอ้โชว์ให้ดูเลยเห็นไหม

เขาก็เชื่อว่าสาเหตุที่งูไม่กัดเขา
เป็นเพราะเขาเดินออกมารับพระไง

ก็เหมือนกับประมาณว่าพระเนี่ย
เหมือนเป็นสิ่งดนใจให้เขารอด
นี่เขาเดินเข้าห้องน้ำไปเจอกับงูแล้ว คุณพูดถูกดิฉันจะเล่าแบบนี้แหละ นี่แหละ ดิฉันจะบอกงี้ว่า เขาคิดว่าเป็นเพราะบารมีของท่าน
ที่ช่วยป้องกันจากพยันตรายในการโดนงูฉกงูกัด

ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เรื่องของพระอะไรอย่างนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่าคุณดูมันน่ากลัวมาก

คือมันแผ่แม่เบี้ยตลอดคุณนึกออกไหม
ก็ต้องเอาตะขอเกี่ยวตรงคอไว้
แล้วก็มืออีกข้างจับหางให้มันไม่วกกลับมา